มอเตอร์ไซค์อย่าลืมเอากุญแจออกเด็ดขาดเลยนะ
เพราะว่าน้อยที่จะได้คืน
แต่ครั้งนี้เนี่ยนะมันคือพลังของโลกออนไลน์ครับ

ผู้ชายคนนี้เดินผ่านมาหน้าบ้านหันหลัง
แล้วก็กลับมาคล่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ

ออกไปทางทางเข้าเมืองพังงาเนี่ย

คงเหลือบเห็นแหละว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเสียบกุญแจไว้

ทะเบียนหนึ่งกไก่ทฐานห้าสี่

จอดอยู่หน้าบ้านเลขที่ห้าสิบแปดทับสามหมู่ห้า
ตะบนกระโสมอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงาครับ
หลังจากมอเตอร์ไซค์ถูกขโมยไปไปแล้ว
ขอบคุณนะที่เสียบกุญแจไว้ให้ด้วยนะฮะ

ก็ไปแจ้งความที่สพตะกัวทุ่งเลย

ให้พลเมืองดีช่วยกันแจ้งเบาะแสให้หน่อยนะครับ
จนมีการแชร์เข้าไปในกลุ่มของจังหวัดพังงาเขาเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าช่วงเย็นนะคุณผู้ชมเนี่ยฮะ
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง

มอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยผมเห็นนะ
จอดทิ้งอยู่ริมถนนสายพังงาพระปุด
ใกล้กับวัดเขาม่วงอำเภอเมืองพังงา
แล้วคนที่แจ้งก็เฝ้ารถให้ด้วยนะ
ใจดีจริงคือไปเจอไม่พอเฝ้าอยู่ให้ด้วย

พี่เจนครับพี่เจนเป็นพลเมืองดีที่ไปเจอรถนะฮะ
บอกว่าช่วงเช้าขับรถไปส่งแฟนทำงาน

ช่วงเย็นมารับแฟนก็เป็นคนช่างสังเกตเยี่ยมมากพี่

แฟนก็บอกว่าเฮ้ยพี่มันมีประกาศรถโดนขโมยนะ
ในโลกออนไลน์หนูเห็นนะครับ
ก็เลยขับรถกลับมาตรวจสอบทะเบียนยี่ห
ก็เลยโทรแจ้งให้เจ้าของรีบมารับคืนครับ
ที่ คอสมานนะครับ แล้วก็มัน กลับมาแล้วก็ยังช่วงเย็นก็ยังเห็นอยู่ว่ามันยังจอดอยู่แล้วก็มันผิดปกติแล้วก็
ถามถาม คุยกับแฟนเล่นๆว่าทำไมรถมันจอดอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว แล้วก็แฟนก็บอกว่าเห็นใน ในเฟซเขาโพสต์ว่ามีรถหาย ป้ายทะเบียนนี้ แล้วก็ ลงเลยแล้วทีนี้ก็ให้แฟนติดต่อหาเจ้าของครับแล้วก็เนี่ยเจ้าของก็มาแล้ว

พี่วสุรัตน์ครับพี่วสุรัตนรงค์ครับ

นะฮะมาถึงพี่เขาตรวจดู

กุญแจรถนะฮะก็เสียบอยู่นะครับ

มันน่าจะพอเห็นข่าวที่แชร์กัน

กลัวความผิดเลยจอดทิ้งเลยนะครับ

ขอบคุณนะครับคนที่มาเจอรถนะครับ

แล้วพี่ไม่บิดกลับอะมันเอาเอากุญแจไปด้วย